ดูวิธีการที่จะทำให้ประชาชนเข้าใกล้ศาสนามากยิ่งขึ้น
อย่างก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเขาก็มีคาเฟ่
คราวนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่ปักกิ่งวัดแห่งหนึ่ง
เขาเปิดตัวหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์หลวงจีนน้อย

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ล่ะค่ะ คือเฉียนเอ๋อ

หน้าตาเนี่ยคล้ายตัวการ์ตูนหลวงจีนน้อยในจีวอนสีเหลือง
แล้วก็ถืออุปกรณ์สังเกตดีคุณ

ใช่แล้วเมื่อเฉียนเอ๋อถูกถามว่า

จะตอบทันทีว่าฉันมีเจ้านายหลายคนเหลือเกิน
คนไหนล่ะที่คุณถามถึง
เชียนเอ๋อเนี่ยนะคะสามารถตอบคำถาม ยี่สิบ คำถาม
ปรากฏอยู่บนหน้าจอแท็บเล็ตที่ถืออยู่ได้
แล้วก็สามารถเคลื่อนไหวได้เจ็ดแบบ
เดินหน้าก็ได้ถอยหลังหมุนตัวเร่งความเร็วทำได้
โดยอาจารย์เฉียนฟานผู้ที่สร้างเฉียนเอ๋อขึ้นมาเนี่ยนะคะ

เอาศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์หลอมรวมเข้าด้วยกัน
เพื่อแสดงให้เห็นว่าศาสนาพุทธกับวิทยาศาสตร์

แต่ว่าสองสิ่งนี้ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว
ออกมาเป็นเฉียนเอ๋อเนี่ยแหละค่ะ อืม 本来是 嗯佛法跟科学的一种。
น่ารักเนาะเขามีการประชาสัมพันธ์แล้วด้วยนะคะ
ทีนี้พอคนรู้ก็ไปติดตามกันเพียบเลยค่ะ